วันที่ออกมาบอกข้อมูลตรงนี้

ว่าอันนี้มันเนี่ยแปลกนะ
เดี๋ยววันจันทร์ผมจะไปหา
ภูมิในการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม

ของนายพีชจำนวนเจ็ดแผ่นนะครับ

มีเอกสารที่ยี่ปั๊วสลาก

จำนวนสิบห้าฉบับให้กับนายพีช

มีเอกสารหวยชุดจำนวนหนึ่งแผ่น
เอาไปร้องเรียนที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

โดยเฉพาะเอกสารที่ยี่ปั๊วยืนยันว่า

จำนวน เก้าสิบ ล้านบาทให้กับนายพีช
เพราะว่าการนำเลขชุดมาจำหน่ายจำนวนมาก

ก็คือเรื่องของจำหน่ายเกินโคต้า

จะได้รับโคต้ามาจำหน่ายไม่เกินห้าเล่มต่อคน

แล้วก็ยังได้รับสลากก่อนถึงวันกำหนดด้วยนะ
คือโคต้าของคนปกติเนี่ย

คือทุกวันที่เจ็ดกับวันที่ยี่สิบสองของทุกเดือน
แต่ทำไมแผงของนายพีชได้รับมาก่อนกำหนด

เป็นการขายแบบเอาเปรียบประชาชน

มีการทำเป็นขบวนการเพื่อหวังผลทางการตลาด
เพราะหลังจากในพีชได้โพสต์เฟซบุ๊ก
ว่ามีคนถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง เก้าสิบล้านที่แผงของตัวเอง
คนก็แห่ไปซื้อหวยชุดกับนายพีช
ทำให้ในพีชขายหวยชุดในแต่ละวัน
ขายแบบเกินราคาได้มากกว่าหนึ่งล้านบาท
อยากให้มีการดำเนินคดีกับนายพีช
กับแฟนของนายพีชแล้วก็ยี่ปั๊วที่เอาสลากมาให้นายพีช
คุณอาชญะบอกว่าเรื่องนี้เป็นขบวนการต้องดำเนินคดีให้หมด
บอกสลากนี้มันมีความหมายยังไง
สลากไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นของใครนะครับ
พีชไปเอาปกสลากที่มีรางวัลที่หนึ่ง สิบห้าใบนี้มาได้ยังไง

คนที่ไปแจ้งความที่ที่โคกขามนะครับเจ๊คนนั้นแหละ

แล้วก็ผมก็สงสัยว่าทำไมปกสลากเนี่ยสิบห้าใบเนี่ย
ถ้าอยู่ในมือพีชจริงในวงการหวยเขารู้เลยว่าเป็นไปไม่ได้เลย
เพราะต้องใช้ทุนถึงเป็นล้านล้านล้านบาทนะครับ

โดยปกติถ้าแผงของพีชเนี่ยนะครับในการซื้อขายลอตเตอรี่เนี่ย
อันนี้คือทุกวันที่เจ็ดพี่จะต้องไปซื้อแบบนี้
กับวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ โดยออนไลน์
มันจะบอกเลยว่าใครเป็นคนซื้อซื้ออะไร
แต่ว่าเนื่องจากนี้เราสังเกตจากสามสี
พีชเนี่ยมีหวยชุดเนี่ยนะครับมาขายจำนวนมาก

แล้วเอามาจากใครเอามาจากยี่ปั๊วอยู่แล้ว
เพราะยี่ปั๊วเนี่ยจะได้หลังจากที่ได้โคต้าจาก
โดยเฉพาะหวยชุดขายเท่าไหร่ก็ไม่พอ
วันหนึ่งเป็นล้านล้านบาทนะครับโดยเฉพาะหัว
มันทำให้เห็นเลยว่าวงการครั้งนี้มันมียี่ปั้วเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องแน่นอน
มันเป็นไปได้ไงที่พีชขายสิบห้าใบ หวยชุดสิบห้าใบ
อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราให้ผอกองสลากดำเนินการ
แล้วก็อยากให้ผู้ใหญ่ของรัฐบาลลงมาดูเรื่องนี้อย่างจริงจัง
เพราะว่าไม่นั้นเนี่ยประชาชนทั่วประเทศต้องซื้อหวยแพง
ทั้งที่คุณบอกว่าคุณออกรางวัลออกสลากมาตั้งเก้าสิบล้านฉบับ
ต่อให้คุณออกมา หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านฉบับ ถ้าคุณจะมีการล็อกสเปคได้นะครับ
มันก็จะเป็นแบบนี้แหละประชาชนก็ต้องซื้อหวยแพงอยู่เหมือนเดิม
นี่คุณอัจฉริยะบอกว่าพอออกมาเปิดโปรงเปิดเผยเรื่องของนายพีชเนี่ย
รวมทั้งเรื่องของขบวนการเนี่ยมีคนที่อ้างว่าเป็นยี่ปั๊ว
โทรมาข่มขู่นะบอกให้หยุดเคลื่อนไหวเนี่ย
ก็เลยเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นขบวนการแน่นอน
ทีนี้สิ่งที่คุณอัชริยะไปยื่นกับทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
อาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยซึ่งเป็นกรรมการของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

บอกว่ากรณีของนายพีชนะครับประเด็นการจำหน่ายสลากเกินราคาใบละแปดสิบบาท
เรื่องนี้ตำรวจสามารถจับกลุ่มดำเนินคดีได้ทันทีเลยนะฮะ
มีโทษปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทหรือจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือทั้งจำทั้งปรับ
เรื่องการตัดโคต้า การเป็นผู้ ขายสลากกับกองสลากเนี่ย
เรื่องนี้กองสลากไม่สามารถตัดสิทธิ์ในพีชได้
เพราะว่านายธนวัฒน์คำแหงพลไม่ได้อยู่ในรายชื่อโคต้า
หรือว่าผู้ลงทะเบียนจองซื้อกับสำนักงานสลาก
แสดงว่าเขาไปรับมาไม่ได้จงไม่ได้จองเลย
คือไปรับมาจากยี่ปั๊วถึงบอกว่ารับเก้าสิบเก้าสิบห้าบาท
แต่ก็ต้องไปสาวต่อไปสาวต่อว่าเป็นใครยี่ปั๊วคนนี้

แสดงว่าคุณไปได้มาได้มาแต่คุณไม่ขายเอง
มันก็วนไปเรื่องเดิมคือคุณไม่ขายเอง
ทอดอื่นมันก็แพงขึ้นเรื่อยนะครับ
ส่วน กรณีที่สื่อสังคมออนไลน์มีการตั้งประเด็นถึงสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลว่า
ทำไมไม่ออกข่าวตั้งแต่แรกว่า
ไม่มีคนถูกหวยสิบห้าใบเก้าสิบล้านนะ

จนเป็นพีชโอ้โหโป๊ะแตกอะไรเนี่ยนะครับ

ข้อมูลที่มันเป็นข่าวออกมาณขณะนั้น
ไม่ได้มีการระบุชื่อบุคคลที่แน่ชัดว่าใครเป็นคนถูกรางวัล
อีกทั้งตามหลักผู้ถูกรางวัลก็สามารถทยอยขึ้นรางวัลได้
ทีละสองสามใบหรือจะขึ้นกี่ใบ
จะแบ่งให้ญาติให้คนสนิทมาขึ้นรางวัลแทนก็ได้
มันจึงไม่สามารถสรุปได้ว่าเป็นรางวัลใหญ่จริงหรือไม่อย่างไร
และที่สำคัญข้อมูลการถูกรางวัลลอตเตอรี่ก็ถือเป็นสิทธิ์ส่วนบุคคลที่ปกติแล้ว
สำนักงานสลากจะไม่เปิดเผยยกเว้นเจ้าของรางวัล
เขาอยากเปิดเผยตัวตนของเขาเอง
จากทางสพโฆขามมาร่วมพิจารณาด้วย
ก็จะดูในเรื่องของการดำเนินคดีในเรื่องของลอตเตอรี่เพิ่มเติมไปด้วยนะคะ